ตั้งข้อสังเกตตั้งแต่วันแรกเลย
ที่ตั้งแต่ตำรวจเอ่ยพิสูจน์หลักฐานเอ่ยลงพื้นที่

แล้วพี่ตั้งข้อสังเกตว่าขวดวายไปไหน
กันใส่ถุงพลาสติกมาไงอะ วาย เออ ครับ ใช่ นะไม่ใช่โอเลี้ยงนะคะวายค่ะอ่านะคะแล้วพี่ถามต่อว่าไปกันหกคนแล้วทำไมแก้ววายเจอใบเดียว คุณผู้ชมคะในที่สุดแล้วกับการตั้งข้อสังเกตแบบนี้กับการทวงถามไปแบบนี้ อ่า
ตำรวจพิสูจน์หลักฐานได้เชิญผู้เชี่ยวชาญทางด้านเรือค่ะ
ลงกลับไปในพื้นที่ใหม่อีกครั้งหนึ่งไปงมหาค่ะ
งมหาโดยเฉพาะท่าเรือพิบูลสงครามนะคะ
รู้ไหมคะว่าเจออะไรบ้างพี่เบิร์ต
อาจจะเป็นการตอบคำถามของพี่หรือเปล่าว่าขวดวายมันหายไปไหน
รู้ไหมคะว่าเจออะไรบ้างคุณผู้ชม
ก่อนที่จะมาเป็นภาพนี้ขออนุญาตย้อนกลับไปภาพเก่านิดหนึ่งได้ไหมคะ
เพื่อเป็นการตอบคำถามของพี่เบิร์ตนี่ค่ะ

วาย อันนี้แก้ววาย
คือแก้ววายมันมีลักษณะหลายทรงหลายแบบ
แต่นี่แก้ววายที่คุณโมเธอถือนะวันนั้น

คือแก้วเนี่ยมันสามารถบ่งบอกลักษณะของเครื่องดื่มที่อยู่ด้านในได้ด้วย
ของคุณแตงโมเป็นวายแดงถูกต้องน้องดอม

นี่ไงข้างในคือแชมเปญ
ตรงนี้มันแปลว่าอะไรได้บ้าง

เครื่องดื่มสองชนิดใช่หรือไม่ อาจจะทั้งแชมเปญทั้งไวน์ และแก้วก็ต้องมีแก้วหลายประเภทด้วย ถูกค่ะ
แล้วแก้วที่ไปเจอวันนั้นวันแรกเลย
ที่ตำรวจพิสูจน์หลักฐานลงไปเก็บหลักฐาน

ครับนะคะคุณผู้ชมแก้ววายมาหนึ่งใบ

นำเรือแบสโบ๊ทนะคะออกไป
คุณผู้ชมคิดไม่ออกนึกไม่ออกไม่เป็นไร
ใครเคยท้องบ้างหรือใครเคยมีภรรยาบ้างเวลาภรรยาตั้งท้องเวลา
อัลตรา ซาว อ่า คุณหมออัลตราซาวด์อะ อันนั่นแหละค่ะคล้ายกันเลย
ใช้คลื่นความถี่ลงไปกระทบกับวัตถุข้างล่าง ถูกต้องค่ะ
ใช้เทคโนโลยีเดียวกันกับการอันตราซาวด์ดูเด็กในท้องเลยค่ะ
เพราะฉะนั้นก็จะเห็นหมดเลยด้านล่างเป็นอะไร
คุณผู้ชมการไปครั้งนี้เนี่ย
คือตำรวจต้องการไปสแกนหาวัตถุใต้น้ำเพื่อนำมาเป็นของกลางเปรียบเทียบ
หา ดี เอ็น เอ หาหลักฐานแวดล้อมเพิ่มเติม
โดยจะเอาไปเทียบเคียงกับแก้วแล้วก็ขวดที่หายไป
ว่ามีร่องรอยหนึ่งมีร่องรอยสารเสพติดหรือไม่
หรือมียากล่อมประสาทหรือไม่จำได้ไหมคะใครเป็นคนออกมาพูด
ทนายตั้มทนายตั้มบอกว่าได้ข้อมูลมาจากผู้ชายคนหนึ่งที่เชื่อถือได้ว่าอ่า
ในแก๊งสปีดโบ๊ทหนึ่งในสามคนที่เป็นผู้ชาย
มักจะมีพฤติกรรมชอบหยอดยาสาว เฮ้ย หยอดยาให้สลบแบบนี้เหรอ
ยากล่อมประสาท ประมาณนี้นี่แหละค่ะเขาก็เลยต้องกลับไปใหม่
ไปหาวัตถุพยานกันใหม่นะคะว่าไอ้ขวดวายแก้ววายแก้วแชมเปญเนี่ย
มันมีลักษณะของยาติดอยู่หรือไม่หรือมันมีลักษณะของสารเสพติดติดอยู่ด้วยหรือเปล่า
ต่อค่ะคุณผู้ชมดูลักษณะการทำงานของตำรวจน้ำนะตอนแรกเนี่ย
ประสานไปที่กู้ภัยแต่ว่าสุดท้ายแล้วเป็นตำรวจน้ำนะคะที่ลงไปนะคะ
ไปกับเรือยางไปทั้งหมดห้านายไปพร้อมกับชุดสืบสวนนะคะคุณผู้ชม
มีการสแกนหาใต้น้ำโดยเฉพาะพิกัดท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่ง
จุดนี้แหละที่ไปพบศพคุณแตงโมแล้วมีการกล่าวอ้างจากแก๊งสปีดโบ๊ทว่า
คุณแตงโมตกน้ำใกล้ใกล้กับจุดนี้นะคะทีนี้
กระบวนการการทำงานของเครื่องโซน่ามีการไปสแกนพบวัตถุต้องสงสัย
นักประดาน้ำของตำรวจทำยังไงคะสองนายพอรู้ว่าตรงนี้แหละสแกนเจอวัตถุต้องสงสัย
นี่ค่ะคุณผู้ชมดิ่งตัวลงไปงมหาเลยนะคะ
ห่างจากท่าเทียบเรือไปสักประมาณห้าสิบเมตร
ช้เวลาในการงมหาคือสักประมาณสิบนาที

ถุงสีเทานี่นี่จังหวะเอาขึ้นมาจากน้ำ

ถุงสีเทานั้นคล้ายขวดวายที่พี่ตามหาเลย

คุณผู้ชมใกล้เคียงกับจุดเดิม
ไปพบว่ามีวัตถุขนาดใหญ่กว่าฝ่ามือ
แต่ไม่มากนักแต่ไม่ชัดว่าเนี่ยมันคืออะไร
เก็บไว้ตรวจพิสูจน์ต่อนะคะ
ไปจุดที่สามมีการดำน้ำจุดที่สามห่างจากจุดแรกแล้วก็จุดที่สอง

ไปเจอถุงพลาสติกใสแล้วมีขวดพลาสติกที่มีทรายอยู่ด้านในด้วย
ไปจุดที่สี่ต่อค่ะจุดที่สี่เนี่ยใกล้กับสะพานพระรามเจ็ดนะคะ
ซึ่งจุดนี้ไม่มั่นใจว่า สิ่งที่เจ้าหน้าที่งมเจอเนี่ยคืออะไร
แต่ที่แน่เก็บมาหมดค่ะงมเจออะไรเก็บมาหมดนะคะ
ไปพิสูจน์ต่อไปพิสูจน์ทราบกันต่อว่ามันคืออะไร
เกี่ยวข้องเป็นหลักฐานทางคดีได้หรือไม่
ทีนี้สักประมาณหกโมงเย็นคุณผู้ชมกลับไปที่อู่
ตรงนี้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
ผู้เชี่ยวชาญด้านเรือและตำรวจชุดสืบค่ะ
ไปนำเรือสปีดโบ๊ทเนี่ยออกไปตรวจตรวจสอบ
แล้วก็งมหาวัตถุพยานหลักฐานใต้น้ำเพิ่มเติม
ซึ่งระหว่างขึ้นจากเรือเนี่ยทีมข่าวสังเกตเห็นเจ้าหน้าที่ถือถุงกระดาษ
พร้อมกับวัตถุอะไรบางอย่างเนี่ยขึ้นมาด้วย
คุณผู้ชมพยานวัตถุค่อยโผล่ออกมาทีละนิดสองนิดนะคะ
ทีนี้บรรยากาศการค้นหาจบไป

มันมีประเด็นที่ชวนสงสัยอาจารย์ออสเป็นอาจารย์ด้านอะไรคะ
ด้านเคมีถูกไหม สารเสพติดหรือแม้แต่ยากล่อมประสาท
เป็นสารเสพติดเป็นเคมีถูกไหม
ต้องถามอาจารย์ออสค่ะอาจารย์ออสรองศาสตราจารย์วิราชัยพุทธวงศ์
อาจารย์ประจำสาขาวิชาเคมีของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ท่านบอกว่ากรณีแก้ววายก่อนกรณีแก้ววายที่หล่นน้ำไป
ยากแล้วอะไรยากคะอาจารย์ รอยนิ้วมือ

ใช่ รอยนิ้วมือน่าจะตรวจยากแล้ว
เนื่องจากว่ากระแสน้ำทำลายไปหมดแล้ว
แล้วกระแสน้ำใต้น้ำไหลเชี่ยวด้วยนะคะ
อาจารย์อย่างนี้ก็พูดอย่างนี้ก็ ปิด ปิดเลยสิ

อาจารย์บอกยังขวดวายต้องไปดูนะ
ถ้าเกิดว่าขวดวายมีการปิดฝา
สามารถตรวจหาสารปนเปื้อนในวายได้
รวมทั้งยากลุ่มยานอนหลับหรือยากล่อมประสาท
อันนี้ก็หาได้แม้ว่าจะมีน้ำจากแม่น้ำเจ้าพญาปนเปื้อนอยู่
เพราะฉะนั้นเป็นหน้าที่ของพิสูจน์หลักฐานนะคะที่ต้องรับไม้ต่อ
แล้วก็ไปตรวจพิสูจน์ทราบให้ได้ว่า
ในขวดวายที่เจอเนี่ยมันไปมีเรื่องของสารเสพติด
หรือว่ายากล่อมประสาทอะไรอยู่ด้วยหรือเปล่า